เมื่อกี้นี้บอกคุณผู้ชมไว้ก่อนไปเบรกว่า
เรื่องราวของน้องเบนหนุ่มลูกครึ่งนะคะไทยอังกฤษอายุสิบเจ็ดปี
ที่ปรากฏว่าไปพบเป็นศพ
แล้วก็จับตัวคนก่อเหตุได้แล้ว
ก่อนหน้าวันที่ไปจับตัวผู้ก่อเหตุได้

เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือผู้สื่อข่าวทุกคนก็พยายามถามถึงน้องปิงปอง
ซึ่งเป็นเพื่อนสาวคนสนิทที่มีการอยู่กับน้องเบนเนี่ยเป็นคนสุดท้าย
เจ้าตัวก็ไม่ได้ปริปากบอกอะไรเลยนะคะ

ปรากฏว่าเจ้าที่ตำรวจตามหาน้องปิงปองหายไปประมาณเจ็ดวันแล้วคุณคิง

นี่ก็คือการมีคนแชร์ภาพน้องออกไปเป็นจำนวนมากเพื่อช่วยกันตามหา

สุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยพบแล้วนะคะ
คือหลังจากที่จับตัวคนก่อเหตุก็คือนายชัยวัฒน์บุญการิน
หรือในวัดอายุ สี่สิบสี่ ปี
เจ้าตัวเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็อ้างเรื่องของการลงมือฆ่าเบน
เพราะความขัดแย้งเรื่องของปมยาเสพติด
ส่วนน้องปิงปองเนี่ยอ้างว่าไม่ได้มาด้วยกันในวันเกิดเหตุ
ตำรวจไม่ปักใจเชื่ออยู่แล้วล่ะค่ะตามคำให้การของนายวัด
คุมตัวในวัดไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วสุดท้ายเขายอมให้เบาะแสกับตำรวจ
หลังจากถูกเค้นสอบอย่างหนักว่ามีกลุ่มบุคคลอีกกลุ่มหนึ่ง
ลงมือฆ่าน้องปิงปอง
นายชัยวัฒน์รับว่าตัวเองอยู่ในเหตุการณ์
แต่ไม่ได้เป็นคนร่วมลงมือก่อเหตุด้วย
อำเภอกเกาะคากว่าหนึ่งร้อยคนจึงลงพื้นที่
ค้นหาตามเบาะแสของนายชัยวัฒน์หรือในวัดที่บริเวณจุดตรวจหลังเทิน
บ้านหาดปู่ได้นะคะตำบลนาแสงอำเภอกเกาะคาจังหวัดลำปาง
หากันตั้งแต่เย็นเมื่อวานนี้แต่ยังไม่พบร่องรอย
ล่าสุดวันนี้ช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมง
เจ้าหน้าที่พบหลุมต้องสงสัยภายในป่า
ห่างจากริมถนนพหลโยธินเส้นนี้นะคะ ห่างจากเส้นหลักตรงเนี้ย
ไปที่อำเภอสบปราบประมาณห้าสิบเมตรคาดว่าตรงนี้
หลุมที่มีความน่าสงสัยเนี่ยน่าจะเป็นจุดฝังร่างของน้องปิงปอง
เพราะร่องรอยการขุดดินเนี่ยมีด้วยกันสองจุดนะคะ
จุดแรกมีการขุดทิ้งเอาไว้ไม่ลึกสักเท่าไหร่แต่อีกจุดที่อยู่ใกล้กันเนี่ย
มีร่องรอยการขุดและมีก้อนหินกับต่อไม้ทับอยู่อีกชั้นหนึ่งด้วย
จึงได้ประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานห้าลำปาง
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปาง

และยืนยันว่าได้พบร่างน้องปิงปองถูกฝังอยู่จริงค่ะ
เจ้าที่พิสูจน์หลักฐานเดี๋ยวจะทำการตรวจสอบ
สาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
สรุปน้องเสียชีวิตแล้วนะคะ